ข่าวแรกของเรากันเลยนะจ๊ะคลอดแล้วจ้า
สำหรับลูกของคุณแอม
แอมพีรวัตรนั่นเองนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ทันทีพร้อมกับแคปชั่นว่าได้เจอกันแล้วนะลูก

วัชรวงกุลนันทวัฒน์
น้ำหนัก สามพันเจ็ดสิบ กรัม สูง ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร

ก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียว

ก็ร่วมแชร์ภาพแห่งความประทับใจของครอบครัวของคุณแอมด้วยนะคะ

เพราะว่าต้องถ่ายรูปอวดโลกโซเชียล
คุณแม่เขาก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมหน่อย
คลอดเสร็จก็อาจจะแบบมีเวลาช่วงว่างนิดนึงเติมหน้าอะไรอย่างนี้